ดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่เจ้าของไร่มันเขาไปล้อมเอาไว้กันวัวกันควาย
ที่จะไปกินมันสับปะหลังของเขาเนี่ยนะคะ

ผู้ตายก็คือเด็กชายปฏิพานขนอมอายุแปดปีนะคะ
ตอนตำรวจไปถึงเป็นตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็คุณหมอรวมถึงกู้ภัยไปถึงไปพบน้องนอนหงาย
อยู่บริเวณข้างรั้วรวดหนามที่กั้นเขตไร่มันสับปะหลัง
ตอนนั้นเนี่ยมีคุณยายของน้องก็คือนางยวนชิมชาติอายุหกสิบสี่ปีโอ้โห
พอเห็นหลานแบบนี้ก็นั่งร้องห่มร้องไห้เลยนะคะ
เพราะคุณยายบอกว่าเลี้ยงหลานคนนี้มากับมือ
มาตั้งแต่เด็กพ่อแม่เขาเลิกทางกัน
แม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพส่งเงินมาเลี้ยงดูลูก
ส่วนหลานเป็นผู้ป่วยออทิสติกสมาธิสั้น

ปีนี้น้องมีอายุครบแปดขวบก็เริ่มหัดพูดได้แล้วบางคำ
เมื่อเช้ายายเนี่ยละสายตาเพื่อมาหุงหาอาหารเพียงสิบห้านาทีเท่านั้น
นาทีนี้คุณผู้ชมคล้อยหลังมาปรากฏว่ามีคนตะโกนมาบอกว่า
ยายยายหลานถูกไฟฟ้าช็อตตายแล้วนะคะ
โอ้โหยายได้ยินประโยคนี้เข่าอ่อนเลยค่ะถึงกระซุดนะคะ
คุณยายบอกว่าคิดไม่ถึงจริงเพราะว่าหลานเองไม่เคยไปเล่นบริเวณจุดเกิดเหตุ
คิดว่าคงจะเดินเล่นไปเรื่อยก็คือเพลินนะคะ
แล้วมือไปเผลอจับรั้วลวดหนามที่มีกระแสไฟฟ้าก็เลยทำให้ถูกช็อต

เส้น รั้วลวดหนามเนี่ยนะคะเพื่อป้องกันวัวควายที่จะเข้ามากินพืชผลของเขา
วัวควายมากินแล้วก็ไปถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ย
ก็จะไม่กล้าเข้ามาอีกเขาบอกแบบนี้นะคะ
โดยจะเปิดกระแสไฟเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเท่านั้น
ตามเวลาที่ปล่อยวัวควายเข้าไปในนา
เพื่อไปกินย่าช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
หลังจากนั้นพอต้อนวัวควายกลับมา
นี่แหละก็จะปิดไงก็จะปิดกระแสไฟฟ้า
แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าเขาก็เสียใจด้วยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายธนพัฒน์
ทำร้ายผู้อื่นปล่อยกระแสไฟฟ้าให้คนมาสัมผัส
ไฟฟ้าดูดเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแต่แก่ความตาย
ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบ ของประมวลกฎหมายอาญาฆ่าคนโดยไม่มีเจตนา